อยากรู้เหลือเกินว่าราคาน้ำมันเบนซินมันจะลดลงบ้างได้ไหมอะ นี่ ครับ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ จะไปเจรจาละจะไปคุยละ ครับ

ปีใหม่นี้ของขวัญปีใหม่
ราคาน้ำมันเบนซินน่าจะได้ลดราคานะ

ประชาชนก็ตะโกนถามเบนซินมีสิทธิ์ไหมคะ
แล้วท่านตอบด้วยนะมีสิทธิ์สิคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ทำเนียบรัฐบาล
ก่อนการประชุมคอรมอทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน

ก็ให้สัมภาษณ์นะถึงการลดราคาน้ำมันเบนซิน

แล้วก็ได้ให้ทางกรมธุรกิจพลังงานเนี่ย
ไปหาแนวทางจะดูแลแก้ไขเรื่องราคาน้ำมันเบนซินยังไง

ก็คือการลดค่าน้ำมันกับค่าไฟฟ้ามันต่างกันนะ
เพราะว่าค่าไฟฟ้ามีคณะกรรมการคอยดูแลไง
แต่ว่าค่าน้ำมันมันไม่มีคุณผู้ชม
ส่วนอำนาจทางกฎหมายของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ก็ไม่มีอำนาจเข้าไปสั่งการหรือว่าไปตรวจดูต้นทุนของเขา

แต่ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ขึ้นจริงไหม
ซึ่งก็คงต้องแก้ไขปัญหาการใช้อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ

เพราะว่าน้ำมันถือว่าเป็นสินค้าพิเศษค่ะ
ไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคธรรมดา
เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของผู้คน
และเกี่ยวข้องกับต้นทุนสินค้าอื่นด้วย

ดังนั้นจึงต้องกำกับดูแลให้รอบครอบ
รัดกลุ่มแล้วก็ต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ยืนยันด้วยนะคะว่าจะเห็นการลดราคาในสิ้นปีนี้แน่นอน
จะพยายามทำโครงสร้างให้ถูกต้องมากขึ้น
รวมถึงจะพยายามทำให้เป็นของขวัญปีใหม่
วันพรุ่งนี้เนี่ยคุณพีรพันธ์จะไปที่กรมศุลกากร
ก็จะได้รู้แล้วรู้ต้นทุนราคาน้ำมัน
เบื้องต้นจะเน้นที่กลุ่มเปราะบางก่อน

ต้องมากกว่านี้ จะได้เห็นในช่วงถึงช่วงปีนี้ไหมคะเป็นสิ่ง จะได้เห็นช่วงปีนี้ไหมคะ ทำไมนะ โอ้แน่นอน
ผมจะพยายามทำให้โครงสร้างที่มันถูกต้องมากขึ้น
ก็จะพยายาม แต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะไปที่กรมศุลกากร นะครับ
ชัดเจนนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปคุยกับที่กรมศุลกากร
แล้วก็น่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน
สรุปคือเบนซินมีสิทธิ์นะคะ